ที่จังหวัดแพร่เนี่ยเขาบอกว่าเขานึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวออกมาแล้วปรากฏว่าคุณดูสิ
ข้าวเหนียวของเขาเป็นสีแบบนี้เป็นสีแดง
เขาก็เลยเชื่อกันว่าแบบนี้อาจจะมีสิ่งอัปมงคลเกิดขึ้นก็ได้
คือมันเป็นเรื่องความเชื่อนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะ
ไปพบกับคุณลำดวนห่อใจนะคะเป็นชาวบ้านของหมู่บ้านพันเชิง
ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เขานำข้าวเหนียวที่ตัวเองนึ่งอะ
นึ่งออกมาแล้วคุณเคยเจอไหมข้าวเหนียวเป็นสีแดงแบบนี้
คือถ้าไม่ผสมพวกเขาเรียกอะไรข้าวกล้องเหรอมันก็จะไม่ออกเป็นอย่างนี้
แต่นี่คือข้าวขาวล้วนนะ ไงแต่สีมันออกมาเป็นสีแดงส้มอะค่ะ
ก็เลยนำข้าวเหนียวที่นึ่งออกมาเป็นสีแบบนี้
เอามาให้พระครูสังครักษ์นัทพงศ์รองเจ้าอาวาสวัดพันเชิงนะคะ
ทำพิธีแก้เคล็ดหรือว่าปัดเป่าปัดเคราะห์ตามความเชื่อค่ะ
ชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อว่าข้าวเหนียวนะที่นึ่งแล้วเนี่ยสีออกมาสีแดงเนี่ย
มันเป็นลางบอกเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคุณอืม
คือเขาบอกเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อนะว่าการที่เอ่อ
หุงข้าวแล้วออกมาเป็นสีแดงเนี่ยจะเกิดเคราะห์ขึ้นภายในครอบครัวในบ้าน
หรืออะไรต่างอย่างนี้ค่ะคุณ ก็เลยต้องรีบไปทำพิธีแก้เคล็ดกับอาจารย์
หรือว่าพระสงฆ์ที่เขามีวิชาเพื่อจากร้ายจะได้กลายเป็นดี
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ
ตั้งแต่เราอ่านข่าวเรายังไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมคุณคือสีแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นอะ
แล้วเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นไม่บ่อย สี่สิบห้าสิบ ปีถึงจะเห็นครั้งหนึ่ง
แล้วถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครแล้วคุณไม่ได้ทำพิธีอืม
คนที่นึ่งหรือบุคคลในบ้าน
จะมีเคราะห์เหมือนว่าจะมีอันเป็นไปเป็นความเชื่อนะครับ
ต่อมาทางพระครูสังครักษ์ที่ท่านทำพิธีเนี่ยค่ะจะนำข้าวเหนียวมาปั้น
ปั้นเป็นรูปคนหรือว่ารูปวานอนลูกลิง
แล้วก็ท่านจะสวดสวดคาถาแล้วใช้มีดผ่าข้าวเหนียว
ทั้งตัวเนี่ยเป็นสามส่วนตามความเชื่อ
จากนั้นก็นำข้าวเหนียวที่ถูกผ่าให้คนที่นึ่ง
เอาไปถวายในที่ต่างนึกออกไหม

ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนหัวก็คือทำขึ้นมาแทนตัวบุคคลนะคุณ
ส่วนหัวเอาไปถวายหน้าพระพุทธรูป
อีกสองส่วนเอาไปลอยน้ำ
แล้วก็เอาไปให้สัตว์บกอย่างเป็ดไก่สุนัขเนี่ย
แต่ห้ามเอากลับมารับประทานหรือห้ามเอาไปให้คนอื่น

เรื่องนี้มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่หมู่บ้านพันเชิงนะ
ซึ่งแต่ละที่เขามีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป
คุณผู้ชมดิฉันก็ไปเจอเขาบอกประเพณีอีสาน
ถ้าเกิดว่าข้าวแดงหุงออกมาแล้วเป็นข้าวแดงอย่างนี้
จะแก้เคล็ดด้วยการเอาไปถวายพระหรือถวายพระพุทธเหมือนกัน
ก็คือจะไม่ทิ้งหรือว่าเขาจะไม่กินคือคล้ายกับทางเหนือเลย
ใช่ไหมคะเนี่ยทางแพร่เนี่ยเขาก็
ก็เอาไปถวายพระก่อนใช่ไหมคือเขาบอกว่าพอพระเนี่ย
ก็คือให้ไก่ให้ปลาให้สุนัขอะไรอย่างนี้
ได้กินนะคะก็คือคนไม่ให้กินแล้วเขาบอกก่อนนอนให้สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิด้วย
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร

แต่ยุคนี้สมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างนี้นะ
ก็แปลกดีเหมือนกัน ใช่เนี่ยเห็นไหมคะ